วันนอนลั่นวันโหวตเลือกพิธานั่งนายกคุณผู้ชมครับ

ข่าวที่เบิร์ตกำลังจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อไปนี้คุณผู้

ทำไมตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรเนี่ยเขาแย่งกันจัง
ทำไมพักใหญ่พักหนึ่งพักลำดับที่สอง ค่ะ
เขาอยากจะได้ตำแหน่งประธานสภาแม้ครั้งนี้จะไม่ใช่ก็ตาม
อาจารย์วันนอบอกแล้วบอกว่านะครับเลือกนายกอะเหรอ
คือพยายามถามว่าโหวตได้กี่รอบ นะครับ

แต่แต่ก็คือต้องโหวตจนกว่าจะได้นะครับ

ในวันมุธมัธนอมธานะครับว่าที่ประธานสภาพผู้แทนรัศดร
เปิดเผยถึงการประชุมร่วมรัฐสภา
เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีกำหนดแล้ว สิบสาม กรกฎาคม
นาฬิกาสามสิบนาทีคุณผู้ชม
แล้วก็ได้ส่งหนังสือเชิญสมาชิกทั้งสองสภามาร่วมประชุมกัน
นักข่าวถามว่าอาจารย์วันนอร์ท่านประธาน
การโหวตนายกในส่วนของนายพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกร
ที่มีแนวโน้มว่ามันจะโหวตไม่ผ่าน
เพราะคะแนนเสียงที่มีอยู่ในมือเนี่ยน่าจะไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะครับ

อาจารย์บอกว่าจำนวนครั้งบอกไม่ได้
ครั้งเดียวอาจจะผ่านเลยก็ได้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงอะ
แต่ถ้าไม่ครบก็ต้องพิจารณาประชุมในรอบต่อไป

หากครั้งที่สองไม่ได้ก็ต้องโหวตใหม่จนกว่า จะได้
เพราะการเลือกนายกไม่ใช่แค่มีคะแนนเสียงข้างมากไง
ไม่ใช่มากแล้วชนะแต่มันต้องถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ

เอาล่ะเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับต้องติดตามดู
ขณะที่ปฏิกิริยาจากเพื่อไทยครับ
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยย้ำว่านะ
เพื่อไทยจะสนับสนุนพักเก้าไกลเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
โดยมีนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีจะทำให้สำเร็จ
เพราะว่าเป้าหมายก็คือนะครับรัฐบาลประชาธิปไตย
แม้นายพิธาจะไม่สามารถฝ่าด่านสวได้ก็ยืนยันว่า
จะพยายามทำให้ได้และก้าวไกลก็แสดงความเชื่อมั่น
ว่าจะทำได้สำเร็จแต่ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ
ปัญหาเกิดขึ้นทั้งแปดพรรคก็จะหาทางออกร่วมกันให้ได้
เอาจริงนะ สิบสาม กรกฎานี้ที่จะโหวตนายกอะ แปดพรรคร่วม
ดูจะไม่ค่อยน่ากังวลเท่าคะแนนจากฝั่งสว อ่าใช่
ที่ตอนนี้ทุกคนก็จับตามองแล้วสวยังยืนยันเหมือนเดิมไหม
น้ำแข็งพี่กำลังจะถามที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
เราเคยไปไล่สัมภาษณ์ไล่สัมภาษณ์ว่าอาจจะยกมือให้เสียงข้างมาก
ไม่ขัดศรัทธาประชาชน มีช่วงหนึ่งเช็คได้สิบกว่าคนใช่ไหมสวเนี่ย
แล้วมันก็มีเพิ่มขึ้นไปแต่ตอนนี้ คุณผู้ชมลืมภาพนั้นไปให้หมดก่อน เออ เฮ้ย
ล้างใหม่ reset ใหม่ใช่เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าสิบสามกรกฎาคมที่จะถึงเนี้ย reset เลยเห รอ
สวหลายคนเปลี่ยนใจนะ อะอย่างนายกิติศักดิ์รัตนวราหะ อืม
คนนี้นี่คือแน่นอนอยู่แล้วยืนยันเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนคำพูด
มีจุดยืนมาตั้งแต่แรกว่าไม่ยกมือโหวตให้คุณพิธา
เหตุผลก็เกี่ยวกับเรื่องมาตรา ร้อยสิบสอง นี่แหละค่ะ
โดยนายกิติศักดิ์ก็มั่นใจนะว่าวันที่ลงมติจะมีพักอื่น
เสนอชื่อแข่งมากกว่าหนึ่งพักแต่ยังไม่ชัดเจนนะ
ว่าจะมีใครบ้างที่ถูกเสนอชื่อถ้าเกิดส่วนตัวผมเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นคุณอิ๊งแพทองทานหรือว่าเป็นคุณเศรษฐา
พร้อมจะยกมือให้โดยไม่มีเงื่อนไข
ก็นี่แหละเขาบอกว่าอ๋อเขาบอกว่าพร้อมจะยกมือให้